ส่วนใครที่อยู่นนทบุรีก็ต้องระมัดระวังตัวเหมือนกันค่ะ
สาวย้ำเตือนนะสาวเนี่ยตกเป็นเหยื่อง่าย
เพราะว่าคนเกาะเหตุพอเป็นผู้ชาย
ก็จะมองว่าผู้หญิงแรงน้อยยังไงก็สู้แรงผู้ชายไม่ไหว
เวลาเดินคนเดียวกลางค่ำกลางคืนหรือแม้กระทั่งกลางวันก็ตาม
พยายามสอดส่องดูนะคะว่ามีใครเดินตามเรามาหรือเปล่า
มีใครน่าสงสัยอยู่รอบเราบ้างอย่าเล่นแต่โทรศัพท์อย่างเดียว
เพราะว่ามันเกิดเหตุการณ์ขึ้นมีหนุ่มโรคจิตคนนึงอะค่ะ

รอดูว่ามีผู้หญิงคนไหนที่เป็นแบบที่เขาชอบนะ
ดีสวยลงจากรถมาเขาก็จะเว้นระยะห่างนะ

พอเดินตามเสร็จปุ๊บถึงที่เปลี่ยวคนเมื่อไหร่
ล็อกคอฉุดเข้าไปในที่เปลี่ยวแล้วก็จับหน้าอก
ปิดจับภาพได้ชัดเจนเลยเนี่ยเดินตามแบบนี้เลยค่ะ
แล้วพอถึงจุดเปลี่ยวเนี่ยก็ล็อกตัวเข้าไป
วันเกิดเหตุคลิปนี้เนี่ยนะคะเคราะห์ดีมากมีรถผ่านมาพอดี
เนี่ยผู้หญิงก็ตะโกนร้องให้คนช่วย
แล้วคนร้ายก็คงตกใจอะค่ะก็เลยเหมือนกับว่า
วิ่งหนีไปอันนี้เป็นภาพอีกมุมหนึ่งนะเมื่อสักครู่เป็นภาพจากด้านหลัง
อันนี้เป็นภาพจากมุมด้านหน้าก็เห็นชัดเลยว่าเขาเดินตามแต่เขาเว้นระยะห่าง
เออเนี่ยผู้หญิงก็ผู้หญิงก็รีบเดินแล้วล่ะเขาก็พยายามรีบเดินจะกลับบ้านนะนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ป้ายรถประจำทางปากซอยรัตนาธิเบสยี่สิบสองค่ะ
ถนนรัตนาธิเบสเหตุการณ์เกิดประมาณสักสี่ทุ่มถึงเที่ยงคืน
บอกว่าผู้ชายคนนี้ดูแล้วเนี่ยอายุน่าจะประมาณสักยี่สิบถึงยี่สิบห้าปี
แล้วในช่วงระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ห้า วันเนี่ยนะคะ
ตำรวจเนี่ยเขาได้รับแจ้งจากหญิงสาวหลายรายแล้วว่าถูกกระทำอนาจารย์จากผู้ชายคนนี้
ชุดสืบสวนก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดก็เห็นพฤติกรรมชัดเจนเลย
วันนั้นค่ะก็เลยมีการไปดักรอเจ้าหน้าที่ไปดักรอเลยนะ
กระทั่งเจอผู้ก่อเหตุมานั่งรอรถโดยสารที่ป้ายรถประจำทางในจุดเกิดเหตุ
เจ้าหน้าที่แสดงตัวเข้าจับทันทีนะคะแล้วก็นำตัวไปสอบสวน
มีผู้เสียหายมาชี้ตัวด้วยทุกคนชี้ไปในทางเดียวกันค่ะว่า
คนนี้แหละค่ะคือคนที่ทำ ผู้ก่อเหตุเองก็ยอมรับนะคะ
ทราบชื่อก็คือนายวิสรุธดอนไพรเงินหรือว่านิวอายุ ยี่สิบสาม ปี
เป็นพนักงานส่งสินค้าเขาบอกว่าเขาทำจริง
คือมันเป็นจังหวะที่เขานั่งรอรถโดยสารเพื่อจะไปทำงานกะดึกพอดี
ปรากฏว่าเห็นผู้หญิงหน้าตาดีลงจากรถโดยสารมาเพียงลำพังก็เลยอุ้ย
ชอบเดินตามพอสบโอกาสก็จะลวนลาม
แล้วค่อยวิ่งหลบหนีไปทำแบบนี้มาห้าหกครั้งแล้วค่ะ
หลายคนก็ถามว่าแล้วทำทำไมทำแบบนี้ทำไม
เขาบอกว่าก็ใครก็ไม่รักเขาครอบครัวก็ไม่รักเขา
เขาก็เลยอยากจะประชดชีวิตไปฟังเสียงเขากันหน่อย
ประชดชีวิตตัวเอง อืม ครอบครัวไม่รัก อืม
แต่ละครั้งว่ามีการเลือกเหยื่อป่ะ ไม่มีครับ
ก็คือ ถ้าเจอใครถูกใจเราก็ลงมือ ถ้าเจอใครถูกใจเราก็ลงมือ
ก็ไม่ครับเจอเดินไปเจอใครก็
แต่เรายืนยันว่าเราแค่ลวนลามไม่ได้คิดจะข่มขืนอะไรเขาใช่ไหม
ส่วนใหญ่เราทำยังไง ก็เดินเข้าไปแล้วก็จับเฉย ประชดชีวิต
ครอบครัวไม่รักเขาว่าอย่างนั้นนะคะ
ส่วนเหยื่อค่ะนางสาวเนสขออนุญาตใช้นามสมมุตินะคะ
เป็นนักศึกษาชั้นปีที่สามมหาวิทยาลัยเอกชนแห่งหนึ่ง
เล่าให้ฟังบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
นั่งรถโดยสารมาลงที่ป้ายรถประจำทางที่เกิดเหตุนี่แหละ
มาฝึกงานที่ร้านสะดวกซื้อภายในซอยจังหวะเธอเดินเข้าไปในซอยค่ะ
รู้สึกได้ว่าเอ๊ะเหมือนมีคนเดินตามมาข้างหลัง
แต่เธอก็ไม่ได้เอกใจคิดว่าคงเป็นคนที่อยู่ซอยเดียวกันแหละ
หลังจากนั้นคนที่เดินตามเธอมาเนี่ยเอามือล็อกคอเธอเลย
แล้วก็พยายามลากเข้าไปในตึกร้าง
เพราะดีจริงตรงนั้นรถวิ่งผ่านมาพอดีคันนั้นแหละค่ะ
เธอเลยตะโกนเลยนะตะโกนขอให้คนช่วยคนร้ายคงตกใจค่ะ
ก็เลยรีบวิ่งหนีไปเอาฟังเสียงผู้เสียหายกันหน่อยนะคะ
ขึ้นให้ฟังหน่อยครับว่ามันเกิดเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมา ก็ กำลังลงรถเมล์นะคะแล้วก็เดินแต่ก็ไม่ได้สังเกตว่าจะมีคนเดินตามมาสังเกตตอน
จะเลี้ยวเข้าซอย เห็นมีคนเดินมาได้สักระยะ พอถึงใกล้จะถึงที่มืดก็ชะลอลงก็ไม่ได้เดินเร็วขึ้น รู้สึกว่าเขาอะเริ่มเข้ามาใกล้ขยับมาสัก
สายตามขยับขาขาตาม พอขยับอีกทีนึงเขาก็ยังเข้ามาใกล้ตามก็เลยหยุดนิ่ง อยู่ตรงนั้นแล้ว
ก็เลยล็อกเลยแล้วพยายามที่จะลากเข้าข้างทางค่ะแต่โชคดีที่ว่ามีรถขี่ผ่านมา

เตือนภัยผู้หญิงกันด้วยแต่ว่าจริงแล้วอย่าว่าแต่ผู้หญิงเลย
ผู้ชายเองก็เหมือนกันก็ต้องระมัดระวังตัวนะอย่างที่บอก
ถ้าเดินคนเดียวกลางค่ำกลางคืนฟ้ามืดแล้วเนี่ย
คอยระแวดระวังแล้วก็ระมัดระวังตัวให้ดีด้วย